ร้านหมูกระทะที่จังหวัดตรังนะครับทุกผู้ชมครับมีภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านเนี่ย
สามารถบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้ค่ะตรงนี้นะฮะที่ร้านเนี่ย
อยู่ดีเนี่ยมีรถกระบะคันหนึ่งขับพุ่งเข้ามาจอดนะครับ
แล้วมีผู้ชายเดินลงมาจากรถนะฮะ คือมากันเนี่ยสามคนนะครับ
ถือปืนมาด้วยนะครับ เอาปืนมาข่มขู่แล้วก็ เนี่ยที่เขาตะโกนตะโกนอยู่เนี่ย
ถามประมาณว่านี่นี่ใครไปตวาดใส่เขา แล้วก็ถือปืนบุกเข้าไปถึงด้านในนะครับ
ที่มีพนักงานของร้านเนี่ยเขาวิ่งหนีเข้าไป เนี่ยฮะพนักงานเขาก็ทำความสะอาดร้านอยู่นะครับ
ต้องหลบก่อนแหละเพราะว่าถือปืนกันเข้าไปขนาดนั้น มายิงขู่ด้วยนะครับ
เป็นพวกบุฟเฟ่ปิ้งย่างทะเลเผาอยู่ที่จังหวัดตรังนะฮะ ท้องที่สพปะเหลียนนะครับ
ตอนนี้ตำรวจเนี่ย รู้ตัวหมดแล้วนะครับคนที่ก่อเหตุที่เข้ามาในร้านเนี่ยนะฮะ
เอาปืนมานะครับเป็นแมกกาซีนสีดำเนี่ยชักปืนยิงขึ้นฟ้าหกนัดนะครับ
พนักงานหญิงทำความสะอาดอยู่วิ่งหนีกันเนี่ยนะฮะไม่มีใครเจ็บนะครับแต่ว่าโอ้โหมาขู่เขาอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
เจ้าของร้านต้องเดินออกมาเคลียร์นะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ มีผู้ชายคนนึงเนี่ยเข้ามาก่อนนะฮะ
ชื่อว่าในคิงนะครับที่เราทำชื่อเอาไว้ให้นะครับคนนี้เป็นคนถือปืนเข้ามา
จากนั้นมีชายร่างทวมเสื้อขาวเดินตามหลังมามือก็ถือปืนเป็นปืนลูกซองยาวนะครับ
แล้วก็มีชายเสื้อสีดำมาอีกคนนึงเข้ามาเป็นสามคนนะพอ คนร้ายเข้ามาก็ตะโกนประมาณว่าตวาดว่าใครไปตวาดใส่เขาอะไรพวกนี้นะครับ
เจ้าของร้านต้องมาเจรจาอยู่พักนึงพวกนี้ถึงกลับไปนะฮะแต่ว่าเจ้าของร้านบอกว่าแบบนี้ยอมไม่ได้
ใช่ค่ะ ก็เลยเอาภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยไปแจ้งความตำรวจนะฮะสภ.ปะเหลียนนะครับ
ล่าสุดเราตรวจสอบไปเนี่ย นี่เป็นเจ้าของร้านนะฮะที่เขามาไล่เคลียร์นะครับ
ดีไม่ยิงเขาเจ็บนะ นี่ฮะคือกลุ่มผู้ก่อเหตุสามคนเนี่ย พอรู้ว่าเขาไปแจ้งความพยายามเจรจาต่อรองนะฮะ
เพราะว่าคนแรกที่เข้ามาในคิงเนี่ยเป็นลูกชายของตำรวจสพปะเหลียนที่จังหวัดตรังด้วยนะครับ
นี่ฮะเป็นลูกตำรวจนะฮะคนนี้นะฮะเอาปืนมาขู่เขาหาว่าไปตวาดใส่นะฮะที่ร้านเนี่ยไปตวาดใส่
ก็เลยไม่พอใจไปตามเพื่อนมาแล้วก็เนี่ยมาเอาเรื่องเขาประมาณอย่างนี้นะฮะ
ผู้ก่อเหตุพอรู้ว่าถูกแจ้งความก็พยายามเจรจาตกลงเรียกค่าเสียหายกันเนี่ยคือจะจะชดเชยค่าเสียหายให้หกหมื่นบาทนะฮะ
แต่ว่าทางฝั่งของผู้เสียหายเขาไม่ยอมนะครับขอเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะครับ
สาเหตุก็คือในคิงลูกชายตำรวจไม่พอใจ ที่ได้ยินเสียงพนักงานร้านคนหนึ่ง ไปตวาดใส่พวกเขา
เรื่องอะไรก็ไม่รู้ตวาดจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เขาอาจจะคุยอะไรของเขาก็ได้นะ
แต่ว่าก็เลยไปตามพวกมาแล้วก็ถือปืนมาข่มขู่เนี่ยฮะ สุดท้ายบอกจะให้เขาหกหมื่น
แต่เขาไม่ยอมเขาบอกอย่างนี้ไม่ได้เกิดเขาเจ็บเขาตายขึ้นมาทำยังไง
นะคะเจ้าของร้านบอกว่ายังไงก็ต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะ